มาดูกันหน่อยค่ะหัวเขียวข่าวเด็ด

สัตว์พวกนี้มาไม่นาน
มาเมื่อกี้ติดตามได้ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

ไปเอา
งวดนี้รวย

เพิ่งมาทำรังไว้แบบนี้เนี่ยนะ

โอ้โหผู้หญิงก็ทั้งกลัวทั้งดีใจแหละ
ก็เขาเชื่อว่าพึ่งคือสัตว์นำโชค
แล้วถ้าเกิดว่ามาทำรังอยู่ที่บ้านใคร

มาอยู่ในที่อยู่อาศัยเจ้าของบ้านหลังนั้น
เจ้าของห้องนั้นจะมีโชคมีลาบก้อนใหญ่

ใช้เวลาทำรังอ้าวมันไม่นานจริง

ตอนบ่ายเจอรังพึ่งแล้ว
นี้ห้องห้าศูนย์สองอ้าวขอให้มีโชคเยอะๆกันนะคะ ครับส่วนที่ปราจีนบุรีไม่มีอะไรในกอไผ่นอกจากหน่อไม้ครับ

เขาบอกว่าลักษณะคล้ายพญานาค

ชาวบ้านก็มาพิสูจน์กันอยู่ในบ้านเลขที่
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสองหมู่สามครับ

อายุห้าสิบห้าปีเล่าให้ฟังก่อนอันนี้

พี่ก็เลยมาดูเจอหน่อไม้หน่อหนึ่งแท
ยอดออกมาลักษณะคล้ายพญานาคแบบนี้เลยจึงเชื่อว่า
พญานาคจะมาขออยู่ด้วยอยู่ที่บ้าน
พี่สนั่นเนี่ย พญานาคจะมาขออยู่บ้าน

เนี่ยแล้วจุดที่อ๋ออยู่ใกล้สระน้ำด้วยครับพี่สนั่น

นี่เจ็ดสามห้าเออ นี่เลขศูนย์ เลขศูนย์
ตัวนี้มันคล้ายๆเป็นจะเป็นเลขห้าด้วยศูนย์ห้าสามเหรอ อ่า
ได้ยินเลขไปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมฮะแล้วอาจารย์เริงก็ทำขันน้ำมนต์ครับ
หยดน้ำตาเทียนหยดน้ำตาเทียนสีแดงเพื่อจะขอโชคลาภ
ปรากฏเลขอะไรช่วยกันส่องเลยนี่คุณผู้ชมเป็นเลขอาราบิกแบบนี้
ชาวบ้านก็เอามือถือนะรุมถ่ายรุมถ่าย
เอาไปเสี่ยงโชคงวดสิบหกกันยายนนี้
เชื่อว่าหน่อไม้พญานาคจะมาให้โชคแน่นอนครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกเหมือนกั้งค่ะ
เหมือนกั้ง เออ จากพญานาคเป็นกั้งไหม อ๋อเหรออ๋อหน่อไม้อะนะ
ที่วัดสะมณีอุดรธานีเขาไปหาอาจารย์แจ๊คกัน
นะครับเขาบอกอาจารย์แจ๊คเนี่ยให้เลข
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวทยอยไปที่วัดสะมณีครับหนองหานอุดรธานี
เมื่อวานนี้ไปไหว้ขอพรพระพุทธพิบูลธนาพิรม
พระประธานประจำพระอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อน
ที่ขาดไม่ได้ต้องแวะไปขอโชคลาภนะครับที่ศาลปู่โคตร
ที่ผ่านมาชาวบ้านได้เลขไปเสี่ยงโชคแล้วถูกรางวัลกันไปหลายคนแล้ว
งวดนี้เนี่ยชาวบ้านมาเสี่ยงนะครับขอเลข
แล้วก็ล้วงไข่ในหายนำโชคก็ได้เลขมาสองตัว
ขอดูหน่อยนี่ศูนย์กับแปดใช่ไหมอ่าน่าจะใช่น่าจะใช่แล้วล่ะ
เขาบอกใบ้เลขให้โดนใจเหลือเกินนะครับ
คุณผู้ชมอันนี้ต้องมองด้วยตาตัวเองครับ

งูมันเลื้อยเข้าไปในห้องน้ำ

จะคล้องหัวงูได้ไหมเนี่ยดูสิ
มันก็พยายามที่จะเลื้อยหนีนะคะนี่ท่าทางอาจจะดูเก้เก้กังนะ
แต่ท้ายที่สุดค่ะเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ไปช่วยจับงูได้
งูเนี่ยมันยาวสักเมตรครึ่งอยู่ในห้องน้ำหญิงชั้นล่างของอาคารอธิการบดี
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราชค่ะจะเอาบ่วงไปคล้องโอ้โห
นี่จับได้แล้วนะใช้เวลาพักใหญ่เลยแหละค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยถามว่างูอะไรอะเขาบอกว่างูทางมะพร้าว
ก็เอาไปปล่อยคืนสู่ป่านะคะนักข่าวนะก็คุยกับเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าจริงมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมาเข้าห้องน้ำ
เห็นงูกรี๊ดแบบตกใจไปขอความช่วยเหลือ
มันน่าจะเข้ามาตรงช่องระบายอากาศในห้องน้ำคุณผู้ชม
พอเห็นแบบนี้ก็ขนลุกเหมือนกันนะคะ